ถ้ามีโอกาสนะคุณชนะคุณลองไปซ้อมตายดู

ไม่เคยเจอใครมาพูดกับผมอย่างนี้
ปกติเนี่ยไปซ้อมเล่นกีฬาอะไรก็ว่ากันไป

คนเราต้องรู้จักมีสติอยู่เสมอ
การซ้อมตายทำให้เรานั้นได้สติได้แบบไหนและต้องทำยังไง

จะไม่อยู่แล้ว แล้วก็เดี๋ยวลงสายลงมาผูกพระกาสังแห่งนี้
ใจให้สบาย ทำใจให้สบายนอนลงไปเลยอาโท สัม
น้องใบตอง ทำใจ

ไม่ต้องเศร้าหรอกนะ ไม่ต้องมีกังวลอะไรแล้วนะไม่ต้องห่วง
ก็ทำใจให้สบาย หลับให้สบายเลยไม่ต้องเป็นกังวล

ไม่ต้องพวงกับคนทางนี้

เดี๋ยวจะฟังข่าวนี้แล้วจะได้สบายใจขึ้น

ขมึงขนาดนี้ผมยังมีกังวลอยู่ฮะ

เพราะว่าที่นี่นะเขาจัดเตรียม
การทำพิธีซ้อมตายไว้ให้เรียบร้อยแล้ว
ใครอยากไปสะดอกเคราะห์ต่อชะตาตามความเชื่อ

ที่สถาบันพัฒนาชาวพุทธในอำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมา
เห็นไหมเขาตระเตรียมโรงศพกว่าสองร้อยโลง
ที่ได้รับบริจาคมาจากชาวบ้านที่ฉะเชิงเศร้านะคะ

มันเหมือนกันหมดนะน้องใบตอง นะ
แล้วมีผู้มาเข้าร่วมในพิธีนี้กว่าสองร้อยคนแหละนะ
แต่ละคนก็เอาถือดอกดอกไม้ ถือดอกบัวหนึ่งดอก
เหมือนกับตอนที่เราจะตายจริงอะนะ
ก็นอกจากนี้ยังมีผ้าขาวมีผ้าไตรจีวรเตรียมไว้ให้แล้วด้วย
พอถึงเวลาพระท่านก็นำสวดแล้วก็ให้ทุกคนลงไปนอนในโลง
แล้วคือแบบเหมือนทำพิธีชาปนกิจจริงเลยอะ
มีสายสินที่ผูกห้อยโยงเอาไว้แล้วเนี่ยนะ
ก็เอามามัดมือเหมือนมัตราสั่งมัดมือเราแบบเหมือนตายเลยจริง

เสร็จแล้วเนี่ยนะก็ให้นอนลงไป
ทำใจให้สบายพระท่านก็พูดก็บอกไป

เสร็จแล้วก็จะนำผ้าไตรจีวรมาวางไว้บนตัวของเรา

ก่อนที่จะให้ชาวบ้านที่นอนในโลงลุกขึ้นมา

จะนอนยาวไม่ได้ใครจะหลับนี่ต้องปลูก

ถ้าผมนอนไปแล้วก็แล้วเกิดมันสบายขึ้นมา

นั่นแหละแต่ว่าชาวบ้านเขาก็มีความตั้งจิตตั้งใจ
พอสวดเสร็จก็ลุกออกมาถวายสังขทาน
เป็นอันเสร็จสิ้นพิธีนะคะ
ไปพูดคุยกับหนึ่งในคนที่มาทำพิธี
นี่ค่ะพี่มานะชัยศรีอายุสี่สิบหกปี

จะทำให้เรามีจิตใจที่ดีขึ้น
เพราะการนอนลงศพเนี่ยเหมือนเป็นการตัดเวรตัดกรรมในชาตินี้

แล้วเกิดใหม่ แล้วพอตื่นมาก็เหมือนได้เกิดใหม่
ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ก็เป็นกุศโลบายทางใจ
ทำให้เรารู้สึกว่าเราได้เริ่มต้นสิ่งดี
อะฟังเสียงพี่เขาเลยดีกว่าค่ะ
เคยทำครับแต่ไม่เคยเข้าพิธีใหญ่ขนาดนี้
เห็นว่าคราวนี้นี่มันมีการมัตตาสั่งด้วยเหมือนคนตายจริงใช่ไหมครับพี่?
ใช่ครับอันนี้อันนี้ที่นอกเหนือจากเที่ยวทุกที่ที่ผ่านมา
แต่ที่นี่มีการมาตรฐานเหมือนคนตายจริงครับผม
ถามว่ากลัวไหมเป็นคนกลัวที่แคบอยู่แล้วครับ
แต่ว่าก็มันก็ทำให้เราสบายใจและดีขึ้น
ในลงในลิฟต์บางทีอยู่คนเดียวยังกลัวเลยนะ กลัวกลัว
ลิฟต์ค้างแล้วตั้งแต่นั้นมาเป็นคนกลัวที่แคบเลย
ไม่ค่อยอยากเชื่อเพราะว่าเจอคุณอยู่ในรูในซอกอะไรบ่อยเหมือนกัน
ก็ถ้าอยู่แล้วพอมันมีสิ่งเล้าเราก็อยู่กับมันได้

งั้นคุณลองไปซ้อมตายที่โรงศพนี้ดูอาการจะคล้ายกัน
มันจะแคบเหมือนกันนะแต่ว่าใดก็ตาม

หาคนที่ได้ทำบุญบริจาคโรงศพมาก็เหมือนได้สนับสนุน
ให้คนได้ทำบุญสะดอกเคาะตามความเชื่อกันไป
เป็นมรณานุสติให้คิดอยู่เสมอว่าความตายเป็นเรื่องธรรมดา

ตอนที่มีชีวิตอยู่ทำดีเอาไว้

เดี๋ยวดิฉันทำโรงให้ใหญ่ขึ้น